เหตุการณ์ที่เป็นพาดหัวข่าวอยู่ด้านหลังนี้นะครับ
เกิดขึ้นที่สนามบินหาดใหญ่
ปรากฏว่ามีผู้โดยสารชายคนหนึ่งที่รอขึ้นเครื่องอยู่ที่เกรดแล้วนะ

อยู่เขาพูดออกมาบอกเขามีมีดและมีระเบิดยี่สิบลูก
โอ้โหพูดแบบนี้นี่คือปั่นป่วนกันทั้งสนามบินเลยสิคะ
เท่านั้นแหละผู้โดยสารคนอื่นก็กลัวครับ
แล้วก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เข้ามาเจรจาควบคุมตัวหน่อยสิ
ไหนคุณมีระเบิดจริงหรือเปล่ามันอันตรายมากนะ
ใช่ ดังนั้นเลยเกิดเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปควบคุมตัวนะครับ
มันเป็นคำต้องห้ามที่ห้ามพูดเลยในสนามบินเนี่ยอันดับหนึ่งเลยคือคำต้องห้ามคำนั้นคือเขาห้ามพูดนะครับพี่นะ ห้ามพูดถ้าเขามีจริงแล้วเขาบอกว่าไม่มีล่ะครับ ก็นั่นเลยคือห้ามพูดคำนั้นเขาว่าห้ามพูดคำนั้นเป็นคำต้องห้ามห้ามพูดในสนามบินนะครับ ผมหวังดีนะครับ ผมหวังดีนะ
แต่อันดับแรกเลยคือผู้โดยสารคือห้ามพูดคำนั้นเข้าใจไหมครับมันมันเป็นคำต้องห้ามมันมีกฎข้อบังคับอยู่แล้ว
อันนี้ไปเปลี่ยนกฎมาเลยครับ เอ้าก็ต้องแจ้ง ต้องแจ้งกระทรวง

คนเราจะพูดอะไรห้ามไม่ได้ครับ
แต่คุณต้องตรวจสอบให้ได้ว่าจะห้ามหรือไม่ห้าม
เข้าใจไหมเข้าใจที่ผมพูดไหม
โอ้โหคุณผู้ชมฮะผู้โดยสารชายคนนี้
ท่าทางเหมือนเมาอะไรมาสักอย่างนะครับ
จุดตรวจสัมภาระบอกว่ามีระเบิดมีมีด

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้ามาถามสิครับ

นี่ฮะคลิปนี้จริงยาวประมาณสักสิบนาที
เหตุการณ์บริเวณจุดตรวจค้นที่ท่าอากาศยานานาชาติหาดใหญ่

ผู้ชายคนนี้ก็กำลังโต้เถียงกับเจ้าหน้าที่
หลังเขากล่าวคำต้องห้าม
ก็คือคำว่ามีระเบิดในสนามบิน
แล้วก็มีการเหมือนพลิกแพงพลิกลิ้นว่า
ถ้ามีจริงแล้วบอกว่าไม่มีมันจะเป็นยังไงล่ะ

แล้วก็อ้างบอกว่าผมหวังดีนะ
แล้วกลับมีจริงต้องตรวจสอบให้ได้นะมันคืออะไร
คือเจ้าหน้าที่ก็ยังงงกับคำพูดของเขาแหละ
เขาพูดวกไปวนมาสับสนงง
เจ้าหน้าที่ชี้แจงบอกมันมีขั้นตอนการตรวจสอบอยู่แล้วครับ
แต่ผู้โดยสารห้ามพูดคำว่ามีระเบิด
เพราะเป็นคำต้องห้ามตามข้อบังคับอยู่แล้ว
ผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกว่างั้นเปลี่ยนกฎสิ
เดี๋ยวเคลียร์กับนายกให้ก็ไม่รู้นายกไหน
ใช่เพราะเขามีการถามไงกฎนี้ใครเป็นคนออกใครเป็น

เจ้าหน้าที่ก็ชี้แจงเป็นกฎของกรมการบินพลเรือน
เจ้าหน้าที่ทำงานอยู่แล้วจะมาแกล้งแบบนี้มันไม่ได้ครับ

แล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็วกไปวนมาคุณ
ลักษณะเหมือนคนเมาแหละ
ทีนี้ครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่พยายามไปควบคุมตัว

งั้นคุณไปคุยกันที่โรงพัก

ใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกที่เจ้าหน้าที่คนแรกเขาบอก
เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องให้พบกับเจ้านายผม
หัวหน้าผมผู้ชายคนนี้คนที่กลาง
เขาบอกได้ได้มาเดี๋ยวได้รู้กัน
แล้วพอเจอคนที่เป็นเจ้าหน้าที่มาเคลียร์
เป็นหัวหน้า เป็นหัวหน้ามาเคลียร์เองนะ เขาแบบอืม
เขาก็ซิดเหมือนกันพูดไม่ออกเหมือนกัน
สิ่งที่อ้างไปอ้างมาอะไรต่างนานาสุดท้าย
เขาพูดกับหัวหน้าของนี่ที่สนามบินว่ายังไง

ไม่พี่ครับ ทำไมคุณไม่คิดทำไมคุณไม่คิดตอนที่คุณทำนะ ทำไมคุณไม่คิดตอนที่ทำผมถามจริงๆเอาคำเดียวที่คุณทำคุณไม่คิด คุณพูดออกมานั้น ขอโทษผมไม่ไปคุยกัน ผมขอโทษได้ไหม ผมขอโทษได้ไหม ผมขอที่ประวัติผมมีงานตอน ผมขอโทษนะครับ

เห็นคนเสื้อขาวได้ไหมฮะที่มีบั้งที่ไหล่เนี่ย

หัวหน้าชุดของสนามบินของท่ากาศยาน

หัวหน้าก็มาถามว่าพูดแบบนี้เพื่ออะไร
นะครับงั้นวันนี้ไม่ต้องบินแล้วล่ะคุณผู้โดยสาร
ไปโรงพักผู้ชายเสื้อสีฟ้าก็พยายามแสดงบัตร

และสุดท้ายเขาอ้างนู่นอ้างนี่ไปถึงอื่นใดคุณ
ถูกต้องแล้วนี่เขามีการบอกด้วยนะ
สุดท้ายเขาก็เหมือนกับแบบบอกมาว่าเนี่ยแบบผมบอกเมียไว้
ผมจะรีบไปหาเมียผมขอโทษ

ผู้ชายคนนี้เขาพูดเลยให้ผมกราบตีนก็ได้

ในเรื่องนี้นะฮะมีการตรวจสอบว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครนะครับ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบัตรมาจากผู้ชายคนนี้
พบว่าเป็นทหารเรือ

คุณผู้ชมฮะหลังจากเป็นประเด็นในโลกโซเชียลไป
แล้วก็มีการบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นทหารเรือ
ความไปรู้เข้าถึงกองทัพเรือสิฮะ

กองทัพเรือก็ต้องออกมาชี้แจงว่าผู้ชายกลางคนนี้
ที่อ้างว่ามีมีดมีระเบิดยี่สิบลูกเนี่ย
มันคือยังไงเป็นทหารเรือจริงหรือเปล่า
เรื่องนี้พลเรือโทปกครองมณฑาตุพลินโฆษกองทัพเรือ
ชี้แจงนะครับบอกว่าจากการตรวจสอบชายคนดังกล่าวค่ะ
เป็นทหารเรือครับ มียศเป็นพันธาเอก
สังกัดกรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ
ขณะเกิดเหตุกำลังเดินทางจากท่าอากาศยานหาดใหญ่
ไปยังท่าอากาศยานดอนเมืองเพื่อเตรียมเข้าปฏิบัติงาน
ไม่ใช่งานพิเศษอะไรใดที่เขาอ้างหรอก

เจ้าตัวรับสาภาพนะครับหลังจากที่ทัพเรือเขามีการตรวจสอบ
พันธาเอกคนนี้ เขารับสาภาพว่าเขามีอาการมึนเมาจริง
แต่สาเหตุที่ปรากฏในคลิปเนื่องจากไม่ทราบว่าการพูดจาดังกล่าว

ห้ามพูดอะไรที่เป็นแบบนี้มีปืนมีระเบิด
ผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่าคำต้องห้ามคือคำว่าระเบิดอย่างนี้หรอคะ?

ตอนนี้ทางต้นสังกัดคือทัพเรือเนี่ย
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริงเพื่อลงโทษทางวินัยต่อไป
กองทัพเรือต้องขออภัยกับท่าอากาศยานหาดใหญ่
และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำท่าอากาศยานหาดใหญ่ทุกท่าน
ที่กำลังพลของกองทัพเรือดังกล่าวกระทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
และแสดงกิริยาวาจาที่ไม่สมควร

ทีนี้นะฮะทางด้านของบริษัทท่าอากาศยานไทยยืนยันแบบนี้ครับว่า
กรณีที่ผู้โดยสารขู่ว่ามีระเบิดขณะอยู่ในสนามบินเนี่ย
ไม่ว่าจะล้อเล่นก็ตาม
หรือคุณพูดโดยรู้เท่าไม่ถึงการก็ตาม
มีความผิดตามกฎหมายครับจะถูกดำเนินคดีทุกกรณีฮะ
กรณีแบบนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายตามพรบว่าด้วยความผิดบางประการ
ต่อการเดินอากาศพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดอ๋อขออภัยสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดมาตรายี่สิบสองแจ้งข้อความซึ่งเป็นเท็จครับ
จนเป็นเหตุหรือน่าจะเป็นเหตุให้ผู้ที่อยู่ในท่าอากาศยาน
หรือในอากาศยานระหว่างการบินตื่นตกใจ

คำต้องห้ามที่ห้ามพูดเด็ดขาดเวลาอยู่ในสนามบินคือ ค่ะ
มีระเบิด เปิดกระเป๋าระวังนะจะเจอระเบิด เออหรือ เออ
จะเจอระเบิดที่สนามบินแบบนี้ ครับอะไรอีกคุณ
จะระเบิดบนจะระเบิดเครื่องบินพวกนี้ค่ะ อะไรอีกฮะ มีอะไรอะ
ปล้นจี้ นะปล้นจี้เครื่องบิน นี่คือการก่อการร้าย ไม่ได้เลย อ๋อค่ะ
คำพูดเหล่านี้แม้จะเป็นการพูดเล่นรู้เท่าไม่ถึงการ
ต้องโทษจำคุกไม่เกินห้าปีนะครับ
หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ
ส่วนเรื่องนี้ก็มีความคืบหน้านะ

เรื่องของการที่จะต้องแจ้งความหรือไม่แจ้งความยังไง

ใช่ค่ะคือตอนนี้ทางสนามบินเอง
ยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้นะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไปวิเคราะห์ไปตีความว่าพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
เข้าข่ายผิดพรบด้วยความผิดบางประการ

ครับต้องพิจารณาว่าคำพูดของชายคนดังกล่าว
ทำให้ผู้โดยสารภายในสนามบินเกิดความโกลาหลตกใจหรือไม่
ผู้โดยสารมีการยกเลิกการเดินทาง
จากเหตุความไม่เชื่อมั่นในความปลอดภัยครั้งนี้หรือไม่
ซึ่งเบื้องต้นยังไม่พบว่ามีผู้โดยสาร
ขอออกจากอาคารสนามบินเพื่อความปลอดภัย

ก็ต้องตรวจสอบด้วยนะคะเรื่องนี้
แล้วก็เบื้องต้นเท่าที่เขาตรวจสอบสัมภาระ
ดูกระเป๋าของผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีอาวุธ

ก็คือผ่านการตรวจค้นปกตินั่นแหละ

เจ้าหน้าที่สนามบินตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ตกใจกลัวอะไรนะคะ

ว่าจะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้ไหมนะคะ นะครับ
อันนี้ทางผอท่าอากาศยานหาดใหญ่เนี่ย

ส่วนเรื่องของสายการบิน

ไม่ต้องบินไปโรงพักก่อน

กลายเป็นข่าวร้อนที่เกิดขึ้นวันนี้เลยนะ